รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก

จะเป็นหนึ่งชั่วโมงของความอัศจรรย์นะครับ

มูไนท์ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
เป็นผู้จัดละครเป็นอดีตดารา
อุ๊ยอดีตนะตบปากนะฮะ
เป็นดาราปัจจุบันเล่นละครผีเคยไหม?

เคยส่วนใหญ่คนทำละครผีเนี่ยมักจะต้องเจอ
ไม่รู้จะเกิดจากความอุปโลกหรือว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
แต่ละครเวทีเรื่องหนึ่ง เป็นละครเวทีที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัย ครับ
แต่กระแสโซเชียลพี่หนุ่มเอ้ย ดังมาก
เพราะว่าละครเวทีเรื่องนี้เขาสร้างจากเรื่องจริงฮะ
ของเด็กสาวคนหนึ่งที่ถูกครอบครัวตัวเองฆาตกรรม
ข่าวนี้เกิดเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดฮะ
ผู้จัดละครเวทีเรื่องนี้ไปเจอข่าวนี้
แล้วก็เอามาทำเป็นละครเวที
เอาละครับถ้าอย่างนั้นนะครับเราจะไปพูดคุยกับเขาเลยนะครับกับ
ทีมงานกาสลองการละครนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
คุณไออิคุณปอนคุณส้มและคุณวิสกี้นะฮะสวัสดีครับเชิญครับ
เป็นเป็นละครที่ตอนนี้เรียกว่าดังที่ในโลกออนไลน์คนพูดถึงกันเยอะ
คือจริงแล้วเป็นละครเวทีนะฮะจริงแล้วเล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้ว
แต่ว่ามันเกิดปรากฏการณ์ที่มาดังอยู่ในโลกออนไลน์ตอนนี้
นี่คือการสลองการละครถูกไหมฮะ
ตอนนี้คนแชร์เรื่องของคุณเนี่ยในโลกโซเชียลทั้งประเทศเลยคือเรื่องวิปลาส

ต้นเหตุมันคือจากผมเนี่ยครับที่ โพสต์ความประทับใจเกี่ยวกับเบื้องหลังในการทำงานละคร
ก็คือช่วงต้นปีกับปลายปีของแต่ละปีเนี่ยจะมีเทศกาลละครเวทีแต่ละคณะ
คือตอนปี หลังจากจบวิปราชไปเนี่ยสามสี่ปีเนี่ยก็ไม่มีละครอีกเลย

ผมก็เลยนึกถึงตอนนั้นก็เลยแบบอยาก ย้อนย้อนเวลากลับไปนึกถึงช่วงเวลานั้น
เราก็เลยมาทวิตเรื่องเรื่องนี้ขึ้นมาอีกรอบนึงมาเล่าเล่าเล่า

ผมจัวหัวว่าว่างๆเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องความลึกลับความหลอนตอนที่เราทำเบื้องหลังละครเวทีวิปลาสให้ทุกคนฟังนะครับ
คือเรียกว่ากระแสเนี่ยมาจากละครเรื่องวิปราช

ถูกไหมครับนั่นก็คือคุณเองเป็นคนเขียนบท
ครับเป็นประพันธ์โครงเรื่องขึ้นมาแล้วก็ทำบทร่วมกันกับกับน้องที่เป็นทีม

เริ่มทำปีห้าเจ็ดครับช่วงประมาณมิถุนากรกฎาคม ครับคือทำบทนะครับทำบท หลายปีเนาะ เรา
คิดไม่ออกว่าวิปลาสเนี่ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยวิปลาสเอามาจากข่าว
เป็นคดีฆาตกรรมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็คือเป็นมีครอบครัวหนึ่งซึ่งเป็นผู้หญิงล้วนเลยนะครับมีคุณแม่คุณน้า ครับ
ป้าคุณยายซึ่งไปนับถือรัฐิรัฐิหนึ่ง
จนกระทั่งเกิดความคือคืออินมากครับหลอนมากนี่
ถึงขั้นกับว่าฆ่าลูกตัวเองเพื่อบูชาพระอินทร์
ด้วยการ ใช้มีดปาดคอนะครับจนหลอดลมขาด
นะครับ แล้วคุณเอาข่าวฆาตกรรมมาทำเป็นละครเวที

เรานำมาทำเราไม่ได้เอาเรื่องราวแบบ จริงทั้งหมด มา ทั้งหมดอ่า
เราเอาแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือฉากบูชายันเนี่ย
มาทำส่วนอีกอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือเราประพันธ์ขึ้นใหม่
ที่เป็นปมที่เกิดจากความรักที่ไม่สมหวัง

ก็คือผู้หญิงที่ชื่อนวลจันทร์เนี่ยเขารอคนรัก
แล้วพอผ่านไปสิบปีจนกระทั่งลูกโตนี่เขาก็ไม่ไม่ไม่กลับมา
ก็เลยผู้หญิงนี่เขาก็เลยเกิดความแค้น
แล้วครอบครัวนี้ก็เป็นครอบครัวที่โดนกดขี่
จากสภาวะแวดล้อมจากการที่มีผู้ชายเป็นใหญ่
หรือว่าสภาวะสังคมเศรษฐกิจอะไรประมาณนี้คือ
ทำให้เขามีความเครียดแล้วเขาหันไปนับถือ
ลัทธินะครับใช่ลัทธิหนึ่งลัทธิบูชาเทพเจ้านี้นะครับแล้วก็เด็กก็เลยกลายเป็นเหยื่อ
ของการระบายอารมณ์ความรู้สึก
คือเรียกว่าเป็นความงมงายจนกระทั่งขาดสติด้วย

แสดงว่าเนี่ยฉากนี้แหละที่คุณเอามาจากข่าว

สักหน่อยไหมพอไปไหว้แต่เราไม่ได้ไหว้เชิงแบบมีเครื่องเส้นมีอะไร
ใหญ่ไม่ใช่ อ่าเราก็ไหว้แบบมีทูบดอกหนึ่งช่วยกันไหว้ไหว้เสร็จแล้วปุ๊บมา
เราเรามาเริ่มกันใหม่พอเปิดขึ้นมาปุ๊บอะโอเคมันมันก็ยังไม่มีบท
บทมันก็เป็นแบบเดิมแต่ว่าคราวนี้ครั้งนี้มันทำได้ลื่นกว่าเดิม
คำมันสละสลวยขึ้นมันแน่นมากขึ้นบทมันแน่นมากขึ้น
คำมันมาเองเลย มันมันเหมือนถ้าถ้าคิดเชิงวิทยาศาสตร์
ก็คือ เราเรา ทำมาแล้วรอบหนึ่ง วิทยาศาสตร์ก่อน อะ
พอครั้งที่สองมันเลยปรุงแต่งให้สวยขึ้น ถ้าจะคิดในแง่มูเตรูล่ะ
ก็น่าจะเป็นว่าประมาณนี้ค่ะเขาเขาอาจจะบังเอิญ
ช่วยให้เราหรือเปล่าเพราะว่าหนูพยายามขอนะว่าให้มันเป็นวิทยาธานนะ
เพราะว่ารู้ว่าคดีนี้มันเกิดจากการที่พ่อแม่เขาตกเป็นเหยื่อมาก่อน

อันนี้คือตอนเขียนบทเขาเรียกว่าเขียนบทเขียนเขียนเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้น
เห็นบอกว่าตอนไปทำโปรโมทละคร
คล้ายปากสั่งได้คิดอะไรเหมือนมีคนเสกมาให้

อย่างแรกที่เรารู้สึกว่าเป็นปัญหาเลยก็คือ

อันนี้ก็หันไปคุยกับพวกพี่เลยว่า
อ้าว เริ่มจะเริ่มถ่ายเราก็แบบแบบมีอุปสรรคกันแล้วเหรออะไรอย่างนี้
พอหันไปด้านหลังปุ๊บ
ขาตั้งกล้องคือขาตั้งกล้องมันตั้งอยู่ในอยู่อยู่ด้านหลังของพวกเราตอนที่เราถ่าย

เป็นขาตั้งกล้องเก่าแบบฝุ่นขึ้นสนิมเต็มเลย

ไปข้างหลังเจอขาตั้งกล้อง

อันนี้ตอนนั้นยังไม่ได้คิดขนาดนั้น
คิดแค่ว่ามันเป็นความบังเอิญขั้นแรกก่อน
นอกเหนือจากนั้นเขาบอกว่าอยากได้โซ่มาล่ามตัวละครในเรื่อง
หาโซ่ไม่ได้แต่อยู่ดีโซ่โผล่มาซะงั้น
คือตอนนั้นส้มเป็นคนเข้าฉากค่ะ

แล้วเป็นอารมณ์แบบว่าเอ๊ะเราอยากได้
เราอยากให้ส้มโดนล่ามขาไว้
เพราะว่าโดนกักขังคือมันก็ยังหาไม่ได้
ก็เลยเล่นฉากอื่นไปก่อนก็เป็นฉากรีดพุ่งรีดผ้าไป
ก็รีบพาเพราะว่าบรรยากาศในห้องนั้น

ก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสก็เล่นไป

ปรากฏว่าไอ้โซ่ที่เราคิดอยู่
คิดว่าอยากได้มันไปอยู่ในเตารีด ในเตารีด

คือก็เพิ่งรู้ทีหลังเพิ่งมารีเสิร์ตทีหลังว่าอ๋อ
คนสมัยก่อนเขาใช้โซ่แทนถ่าน
เขาจะเอาโซ่ไปเผาให้มันเกิดความร้อนนะคะ

บ้านพักของเพื่อนของทีมงาน

เป็นบ้านพักซึ่งเขาไม่ได้เปิดให้ใครพัก
แต่ว่าพวกผมขออนุญาตไปพักอยู่ที่เชียงคาน

เขาก็โอเคเปิดให้เปิดให้พักได้
แล้วคือในบ้านนั้นอุปกรณ์หลายอย่าง
มันก็แบบ มันเอื้ออำนวยต่อ ต่อต่อ การถ่ายทำของเราหมดเลยเป็นของ โบราณ เอออ่าของ โบราณใช่

ต้องการฉากริมโขงอยากได้เรือ สักลำ
ไอ้เรือเนี่ยมันไม่คงไม่มีความบังเอิญ
อย่าบอกอยู่ดีเรือพุ่งออกมานะ

คือ location ที่เราอยากได้ต่อมาก็คือเป็นแม่น้ำแม่แม่แม่ ฝนตกเนาะตอนนั้น

อยากให้มีฉากที่ ตัวเอกของเราเนี่ย
ยืนอยู่บนเรือแล้วก็ ลอยข้ามแม่น้ำไป
คือถ้าไปดูที่ไอ้แม่น้ำโขงเนี่ย
มันจะมีแต่เรือข้ามฝากลำใหญ่ทั้งนั้นเลย แล้ว ถูก
แล้วเราก็เลยเดินไปกับทีมเขียนบท

แต่ว่าฉากนี้เราก็อยากได้นะเพราะว่ามันพีคมากเลย
เดินไปเดินไปไปหยุดที่ท่าน้ำที่มีแต่ขยะเต็มไปหมด
เดินลงไปดูได้ยินเสียงย่า แครกแครกแครก
เป็นลุงแก่โผล่ออกมาจากพงหญ้า
พายเรือออกมา มีอุปกรณ์จับปลานู่นนั่นนี่เต็มไปหมด
ก็เลยคุยหันไปหากับใบเตยก็เออตกใจเลย
เลยวิ่งขึ้นไปหาทีมนักแสดงที่สแตนบายอยู่ว่า
ได้เรือแล้วนะเดี๋ยวคุยกับลุงให้เดี๋ยวจ้างลุง

ตอนนั้นก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำท้องฟ้าโปร่งปกติ

แต่ว่าคือคิดไว้ตอนนั้นยังไงฝนก็ไม่ตกแน่นอน

เขาบอกว่าอยากจะได้ภาพมุมสูงเพื่อที่จะไว้โปรโมท
มีเหตุบังเอิญบางอย่างที่ทำให้ได้ภาพมุมสูงขึ้นมาอีก

คือเราถ่ายที่เมืองเลยแล้วเป็นฉากนวลจันทร์ลำใช่ไหมครับ
ลำอยู่ในบ้านล้างแล้วคือคือจะเป็นแสงแสง ย้อนแสงใช่ไหมครับ

คราวนี้เราอยากจะเห็นจากมุมด้านบนลงไปบ้าง

แล้วเราจะปีนขึ้นไปบนเพดาน
แล้วถ่ายลงมาแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
ก็คือกลัวอุบัติเหตุก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไง
ก็อะเดี๋ยวค่อยคิดกันก็เลยเอนตัวลงนอน

มันเป็นช่องแบบ เป็น เป็นช่องสี่เหลี่ยมแล้วก็ มีเหมือนเหล็กดัดนะครับ
ก็เลยว่าเฮ้ย พอเมื่อกี้กำลังเครียดเลยว่าจะทำยังไงดี

ก็ได้ภาพก็ขึ้นไปใช้เลยครับก็ ถ่ายลงมาก็เป็นนวลจันทร์กำลังกำลังลำอยู่
ในวัน เดียวครับ สรุป งานผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
แต่อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่พวกคุณวันนี้ยังหาคำตอบกันไม่ได้เลย
เวลาที่จะเดินเข้าบ้านล้าง ไม่รู้ว่าจะไปยังไง
อยู่ดีก็บอกว่า มีเด็กคนนึง วิ่งมาบอกทางว่าไปทางนั้น
จนถึงวันนี้ทุกคนทีมงานยังไม่รู้เลยว่าเด็กคนนั้นเป็นคน หรือเป็นผี
คือพวกเราก็กำลังเครียด ก็หาวิธีที่จะถ่ายทำซีนย้อนแสงกันเนี่ย
เราก็ไม่รู้จะหายังไงเพราะว่าบนอาคารมันไม่สวยเลยมันดูใหม่ไปหมด
เราเห็นบ้านหลังนี้เรารู้สึกว่า เออบ้านหลังนี้มันมันดูเก่ามาก
ตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นบ้านล้างจนจนเด็กสองคนนี้เดินออกมา
ประตูบ้านมันล็อก ทุกอย่างมันมันเข้าไม่ได้เลยครับ
อายุประมาณเท่าไหร่เด็กเนี่ย ปหนึ่งเนี่ยนะ เด็กปหนึ่ง
พวกผมก็ประชุมกันกับทีมงานอยู่น้องสองคนนี้ก็วิ่งออกมา
ได้เดี๋ยวเดี๋ยว เข้าไป ข้างใน ไม่ใช่แล้ว เด็ก รู้ได้ยังไงว่าอยากจะเข้าไปข้างใน

ก็ทุกคนก็ตอนนั้นสะดุ้งมากตกใจแบบหน้าซีดกันหมดเลย
คือปกติเด็กถ้าสมมุติว่าเราขอเข้าฉากด้วยเขาเขาจะมาดู
แต่ไอ้สองคนนี้เขาก็ไม่รอดูเนาะอะไรอย่างนี้เขาก็ไป

แต่ภาพที่ถ่ายได้มาเป็นแบบนี้ นี่คือหลังนั้นถูกไหมฮะ ใช่

หลังจากที่เด็กสองคนนั้นบอกเข้าทางทางหน้าต่างสิ มีเรื่องอะไรเด็ดอีก
ก็จะมีตัวละครชื่อครูปานีเราก็ถ่ายในบริเวณใกล้เคียงเดียวกันนี่แหละ
ปราณีในเรื่องนี้เป็นใครฮะ เป็นเป็นคุณครู
เป็นคุณครูที่สอนสอน อ่า สอนภาษาไทยกับกับเด็กนักเรียนใน ในในในเรื่องครับภาษา ไทย อืม อืม

ตอนเราถ่ายทำเนี่ยก็อยู่ใกล้กับบริเวณบ้านบ้านร้างหลังนั้นแหละ

เรากลับมาขอนแก่นได้ ประมาณสองสัปดาห์อืม
เราได้ ทีมเขียนบทแม่ของทีมเขียนบทคนหนึ่งโทรกลับมาบอกว่า
เออเนี่ยรู้ไหมบ้านล้างหลังนั้นน่ะเป็นบ้านล้างของคุณครูนะและ

อันนี้พวกผมตกใจกันมากแบบเล่าให้กันฟังก็ขนลุก
แล้วครูปรานีทุกวันนี้ที่เคยอยู่บ้านหลังนั้นยังมีชีวิตอยู่ไหม
เสียชีวิตแล้วครับ เรื่องราวมัน มันยัง มันยังมีความซับซ้อนมากกว่านั้นอีก นี่เพิ่ง เริ่มต้น
อย่างคุณอาจจะมองว่าเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้อะ
มีตัวละครตัวหนึ่งเป็นครูชื่อครูปรานี
ไปถ่ายบ้านล้างที่อีกจังหวัดหนึ่งอีกภาคหนึ่งเป็นบ้านพักครู
เจ้าของบ้านนั้นชื่อครูปรานีเหมือนกัน
แต่บอกว่าที่หลอนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ นามสกุล
ของตัวละครตัวหนึ่งไปตรงกับอะไรฮะ
ก็ตอนที่เราถ่ายอยู่บนบ้านที่ที่เจอขาตั้งกล้องนะครับ
ตอนนั้นจะถ่ายฉากนวลจันทร์กำลังเย็บผ้าอยู่
ทีนี้กำลังถ่ายอยู่กี้ก็ยืนคุมให้ให้เขาทำให้ปอนถ่ายใช่ไหมครับ
ก็เลยหันหน้าออกมาทางขวามันจะเป็นมีต้นเสาครับ
มีเสาแล้วก็มี กรอบรูป

เป็นรูปคนแก่ครับเป็นผู้ชายครับ

เขาช็อกเขาแบบ สตันไปเลยแล้วเขาก็พอตั้งสติได้เขาก็โทรกลับไปหาคุณพ่อที่อุดรตัวสั่น
โทรกลับไปถามว่า พ่อตระกูลเรานี่มีคนชื่ออย่างนี้ไหม
คุณพ่อเขาก็ไปสืบถามจากจากต้นตระกูลอีกแล้ว
ก็ให้คำตอบว่าใช่ คือเรามีต้นตระกูลเนี่ย คือ คุณทวดคนนี้ครับ
อยู่ที่จังหวัด เลย อยู่ที่จังหวัดเลย นั่นคือ เรียกจะเป็นเหลนหรือเป็นโหลนหรือเป็นหลานอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ได้กลับไปถ่ายในบ้านของตระกูลตัวเอง ครับ
โหเฮ้ย เห็นบอกมีอีกเหตุการณ์หนึ่ง อยากจะได้หัวยักษ์ มาประกอบฉากเหลือเกิน
หัวยักษ์ หัวยักษ์อยู่ดีๆไปแหวกโพรงหญ้า ไปเจอ อย่าบอกว่าเจอนะ ป้า
ในบทก็คือครอบครัวเนี้ยถูกถูกถูกแปลงมาแล้วเป็นเป็นเป็นบทละครเวทีคือเขาเอ่อเขาจะไม่ได้บูชาเทพอย่างในข่าวเขาจะบูชายักษ์
แล้วก็จะเป็นฉากพีคของเราก็คือว่าตอนที่ยายจวงก็คือยายแม่ของพวกเนี้ยเปิดม่านออกแล้วก็เห็นเครื่อง ที่เครื่องบูชาแล้วก็มีหัวยักษ์อยู่ บูชา
ก็เลยว่าอยากจะได้จังเลยอยากจะได้หัวยักษ์มาวางไว้ตรงนี้

คือตอนนั้นเราก็ไม่รู้จะหายังไงแล้วหาไม่ทันตอนนั้นก็มืดมากแล้ว ก็เลยตัดสินใจกันว่าโอเค เราไป หา ครับเราไปคณะศิลปกรรม ไป ที่คณะ ศิลปกรรม
ไปหาหัวยักษ์กันหรืออะไรลักษณะอะไรที่คล้ายๆหัวกันดีกว่า
เดินเข้าไป แหวกพงหญ้าไปก้าวยังไม่ถึงสามก้าวเลย

ใช่เราก็เลยบอกพี่ว่าพี่ครับผมผมได้แล้ว
คือยังเข้าไปไม่ถึงห้านาทีเลยอะ

แต่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะซึ่งจริงแล้วอย่างพวกคุณเองเนี่ย
อาจจะเป็นคณะผู้จัดทำเป็นนักแสดงเป็นคนเขียนบทเป็นคนทำพร็อพ
ก็แล้วแต่คุณอาจจะมโนเอาเองว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
ชี้ชัดไม่ได้ว่าสิ่งที่คุณเห็นมันคืออะไรกันแน่
แต่ในวันที่เล่น
จะด้วยความบังเอิญหรือไม่บังเอิญอันนี้ไม่ทราบ
เห็นบอกว่าคุณผู้ชมที่ไปชมนั่งชมกันอยู่เนี่ย
พูดกันเยอะมากบอกว่า
ไม่ได้มีแค่ตัวแสดงที่เล่นเล่นอยู่ตรงนั้น

คือตอนนั้นเราเราเองก็ยังไม่รับรู้

แล้วมันก็มีใบหนึ่งที่เขาเขียนมาประมาณแบบว่า
ทำไมทำไมเหมือนมีคนมา จับมือไออิรำ
แล้วก็แบบ มีเงาที่ลำไม่ตรงกับกับนวลจันทร์
คือท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่ เห็น คือในบทหล่อนต้องรำ ใช่ครับ ใช่

แต่ไอ้คนดูอะเห็นว่ามีคนมาจับมือหล่อน
แล้วจับลำแล้วเธอรู้สึกอะไรไหม

ก็อยู่ในฉากคือเราเล่นเป็นคนสติไม่ดีวิปลาส
เอาอย่างนี้คุณอยากจะรู้ว่าลำอะไรใช่ไหม

ขอรำนั้นอีกครั้งหนึ่งในรายการเราได้ไหม
พักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาร่วมพิสูจน์ซิว่า ถ้า
ลำของเขาในวันนั้นจะเป็นยังไง
น้องคนหนึ่งเขาเล่นละครเวที แม่เสียชีวิตไปแล้ว อืม
แต่วันที่เขาทำงานแม่มาดูเธอ
โมงเช้าก็มีโทรศัพท์เข้ามาบอกปานเองว่า
แม่ไม่อยู่แล้วนะแต่ว่าเราต้องเล่นอะเย็นวันนั้น
พอก่อนแสดงไปก็เลยไปจุดทูบกลางแจ้งค่ะ

แล้วก็ปันก็ขึ้นแสดงปกติตั้งแต่ฉากแรกเลยค่ะ
ปานก็เห็นว่าตรงที่ตรงนั้นมันมีเงาของคนที่นั่งอยู่
เป็นทรงเป็นทรงผมผู้หญิงผมซอยสั้นซึ่งมันก็ เป็นทรงที่เป็นทรงของคุณแม่
พี่ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้อยู่ในอยู่ในโรงละคร
ตรงบนเวทีมันมันมีหน้าต่างเห็นเป็นเป็นเด็ก ยืนอยู่บนนั้นแล้วก็ร้องไห้อยู่
เขาอยากลงจากตรงนี้เขาเหยียบอยู่ตรงนั้นอยู่
ถ้าอยากลงเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มลงพี่ก็อุ้มเขาออกมา
แล้วเขาก็จากที่เขาร้องร้องไห้เนี่ยเขาก็หัวเราะดีใจแล้วเขาก็หันหันหน้ามา

ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

สวยจังเลยอะ สวยจังเลย
ยกมือขึ้นดีดี

ฉันเห็นพี่นัวลำสวยดี
ฉันเข้ามาดูเลยชอบ

ฉันชมว่าพี่รำสวย

นี่

คนบ้าไม่อยู่ปวดคนบ้า

ฉากนี้แหละที่คนก็เห็นว่ามีคนมาจับมือนางลำ
แต่ตอนลำรู้สึกอะไรเพราะว่ามีคนมาจับมือหรืออะไรอย่างนี้ป่ะ

แล้วตอนที่แบบหักนิ้วหักคออะไรอย่างเงี้ย

แต่คนอื่นมาบอกว่า

เขาบอกว่าเหมือนมีคนมาจับมือเราเหมือนเห็นเงา
หรือว่าบางคนก็บอกว่าเงาไม่ตรงกับ

ใช่ค่ะแต่ว่าตัวเราเองอะ
ไม่เคยเจออะไรค่ะ อืม
คนดูมาเล่าอีกบอกนอกจากมีเงาที่ไม่ตรงกับตัวหนูแล้วเนี่ย
ผีเด็กมาเกาะขอบเวทีแล้วก็ร้องไห้เลย
เคสนั้นคือจากเรื่องบ่วงเวรครับ
เป็นละครละครลำดับที่สามของกี้ครับ
คือ เหตุการณ์ก็คือในในฉากเนี่ย
เรื่องมันจะเป็นเรื่องที่แบบคุณหลวงไป หลงเมียน้อย
แล้วก็ไล่คุณหญิงไปอยู่เรือนเล็กแล้วก็
พอดีว่าลูกเขาพูดไม่เข้าหูเขาก็เลยตีลูก
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ผู้ชมนะครับเป็นคนบอก
ผู้ชมบอกว่าเห็นเด็กนะครับมาเกาะขอบเวที
แล้วก็ร้องไห้แบบว่าสงสารที่เด็กผู้หญิง

แล้วเรื่องที่คุณเอามาทำตอนนั้นเรื่องแต่งขึ้นหรือเอามาจากเรื่องจริง
แต่งขึ้นมาครับ แต่งขึ้นมาหมดเลย
แต่ที่สำคัญคุณพระดำในละครเรื่องบ่วงเวรนั่นเองเนี่ยนะฮะ
เห็นบอกว่ามีฉากอยู่ฉากหนึ่ง

มีผีเนี่ยมาห้อยหัวอยู่ด้วย
คือมันบนเวทีจะมีต้นไม้นะครับมีต้นไม้แล้วก็จะ

จะมีบ่วงคราวนี้ คือเราก็ผูกเพื่อให้มันเก๋ๆเนี่ยตามชื่อเรื่องใช่ไหมครับบ่วงเวรแต่
มีผู้ชมบางท่านไปเห็นว่ามีคนเนี่ยไปห้อยคอที่บ่วงเนี่ยแล้วก็

แล้วก็ห้อยแล้วก็แบบว่าเหมือนเล่นชิงช้านะครับแบบ
เขาตาฝาดหรือเปล่า คุณผู้ชมนั่นน่ะ
ไม่แน่ใจครับก็คือเขาเห็นเขามันก็ห้อยอยู่อย่างนั้นนะครับ

ผีโผล่มาจากทางหน้าต่าง
บ้านคุณหลวงเนี่ยมันจะมีหน้าต่างหน้าต่างที่ทรงสูงขึ้นไปนะครับ

แล้วทีนี้ในตอนนี้มันจะเป็นมีผีนางทัพทิมก็คือในตัวละครจะเป็นนางทัพทิมเนี่ย
เขาจะโผล่ออกมาจากหน้าต่างอันนี้อันนี้คือนักแสดงเรานะครับเป็นน้องที่แสดงเนี่ย
แต่สิ่งที่เราให้เขาให้ผู้ชมเห็นเนี่ย คือแค่นักแสดงคนเดียว แต่ผู้ชมบางท่านเห็นว่านอกจากคนนี้แล้วยังมี คนอื่นๆโผล่มาเต็มหน้าต่างเลยโผล่แบบเดียวกันอย่างเงี้ย
ผีโผล่มาทางหน้าต่างเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับอันนี้คือจากจากผู้ชมเขาพูดนะครับ

เวลาคุณแสดงคุณอะไรอย่างนี้พ่อแม่เคยมาดูไหม
ไม่เคยนะคือสมัยก่อนคือคุณแม่ผมเสียไปก่อนที่ผมจะเข้าวงการ

เออแต่คุณพ่อเนี่ยเห็นคุณพ่อเห็นบ้างทำไมฮะ
น้องคนหนึ่งเขาเล่นละครเวที แม่เสียชีวิตไปแล้ว แต่วันที่เขาทำงานแม่มาดูเธอ อืม

วันที่สิบแปด
วันที่สิบเอ็ดก็คือวันวันแสดงรอบสุดท้ายสองรอบสุดท้าย

อันนี้ ก่อนอื่นที่เราจะคุยกัน

อาจจะมีการย้อนกลับไปแล้วเสียความรู้สึกหรือกระเทือนใจบ้างนะ

ก็จริงปีนั้นมันก็ค่อนข้างหนักแล้วก็วงเวียน
มันเป็นเรื่องแรกที่เราทำใช่ไหมคะ

แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ที่เจอแล้วก็มาเกี่ยวข้องก็คือเรื่องของคุณแม่ปันเอง

ปานก็กล่าวว่า ละครเวทีเนี่ยถ้าเสร็จเล่นเสร็จแล้ววันอาทิตย์เนี่ย
วันอาทิตย์เราแสดงสุดท้ายวันจันทร์เนี่ย
ขาดเรียนยังไงก็จะกลับบ้านแหละก็จะกลับไปดูแหละ

ทีนี้ ปันก็รู้แล้วแหละว่าแม่โคม่าคือช่วงก่อนนั้นก็รู้
แต่ว่าละครเวทีอะค่ะเราซ้อมมาแล้วเรากลับไม่ได้ค่ะ
จนวันสุดท้ายที่แสดงสองรอบสุดท้ายเก้าโมงเช้าก็มีโทรศัพท์เข้ามาบอกปานเองว่า
แม่ไม่อยู่แล้วนะ พี่สาวโทรมาบอกค่ะว่าเออแม่เสียแล้วนะ
แต่ว่าเราต้องเล่นอะเย็นวันนั้นอะรอบแรกหกโมงเย็นรอบสองสามทุ่มเลิกเที่ยงคืนเนี่ย
สปิริตนักแสดงมันไปมันไปไม่ได้
ละครเวทีบทคุณสิบหน้าคุณจะทิ้งให้คน
แทนไม่ได้ ไม่ได้ใช่ค่ะ
แล้วยังไง ปางก็เลยพี่ปีนั้นพี่โซนูที่เป็นผู้กำกับ

โซก็บอกมันมีเก้าอี้ว่างนะ

มันมีว่างพอดีซึ่งซึ่งจริงแล้ววันนั้นมันเป็นรอบ
รอบแปดสองรอบสุดท้ายมันไม่ควรจะมีเก้าอี้ว่าง คือปกติเสริม ต้องเสริมด้วยซ้ำพอก่อนแสดงไปก็เลยไปจุดธูปกลางแจ้งอะค่ะ ดอกเดียวคือจุดจุดเหมือนจุดคุยกับ คือเต็มแน่ ๆครับ

แล้วก็ปันก็ขึ้นแสดงปกติ

ปันขึ้นฉากแรกแล้วอะไรเงี้ยพอก่อนที่จะขึ้นนะคะก่อนไฟไฟมันจะเฟสขึ้น
ก็เห็นว่าตรงที่ตรงนั้นมันมีเงาของคนที่นั่งอยู่
ตอนแรกปันก็ไม่แน่ใจว่า เอ้ยมัน มันเป็นนักแสดงไหมเออเป็นไม่ใช่นะคะเป็นคนดูไหม
นั่งอยู่ตรงนั้นเพราะปันก็ไม่แน่ใจว่าเก้าอี้ของบัตรเบอร์นั้นมันอยู่อยู่ตรงไหน
แต่ว่ามันอยู่ตรงโซนนั้น มาชัดตอนที่ไฟมันเฟดขึ้นแล้วอะค่ะ
ที่มันว่าง ใช่ค่ะ แต่เราเห็นเป็นเป็นเงาตอนที่ไฟมันยังไม่เฟสขึ้น ว่าง
ว่ามันมีคนนั่ง แล้วก็เป็นทรงเป็นทรงผมผู้หญิงผมซอยสั้น
ซึ่งมันก็เป็นทรงที่เป็นทรงของคุณแม่ค่ะเป็นผมแบบเป็นโครงผู้หญิงตัวเล็กๆ

และอะไรที่ทำให้มั่นใจว่านั่นแหละคือแม่ของเรา
ตัวปันเองเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้วปันเข้าไปตั้งแต่ซ้อมปันก็ก็จะเจอเรื่องพวกนี้ตลอด
นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ปันเชื่อว่า นั่นคือแม่ เชื่อว่ามี
นั่นคือแม่ที่มา คือเหมือนกับสื่อกับเขาได้เหมือนกัน ใช่

ก็คือเรื่องประสบการณ์ตรงของเขา ของน้องปาน
แต่ในมุมของคุณกี้เองคุณเคยเจอเหตุการณ์อะไรประหลาดนอกเหนือจากในละครบ้างไหม
ส่วนตัวเป็นคนไม่มีเซนส์ครับพี่พี่พี่หนุ่มกี้เป็นคนไม่มีเซนส์
แต่ว่า ถ้า ถ้าจะสัมผัสได้อย่างนี้ก็คือจะเห็นน่าจะเห็นในความฝันครับ

ในความฝันก็คือวันหนึ่ง คือ มันมีกี้ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้อยู่ในอยู่ในโรงละคร
แล้วกี้ก็เดินเข้าไปมันเป็นห้องมันเป็นจริงมันเป็นห้องเรียนที่เป็นสโลปนะครับ

คือเดินเข้าไปตรงบนเวทีมันมันมีหน้าต่างครับ
แล้วก็มีมีรางผ้าม่านนะครับมีผ้าม่านแล้วก็มีราง
คือเห็นเป็นเด็กยืนอยู่บนนั้นแล้วก็ร้องไห้อยู่

ในฝันนะครับในฝันกี้ก็เดินเข้าไปคือเหมือนกับเขาอยากลง
เขาอยากลงจากตรงนี้เขาเหยียบอยู่ตรงนั้นอยู่
กี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงสงสารเขา
ก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็ว่าอยากลงเหรอก็เลยถาม
ถ้าอยากลงเดี๋ยวอุ้มลง
พี่ก็อุ้มเขานะครับอุ้มเขาออกมา
แล้วเขาก็จากที่เขาร้องร้องไห้เนี่ย
เขาก็หัวเราะดีใจแล้วเขาก็หัน หันหน้ามา

ยิ้มแบบมีความสุขมากหัวเราะอะไรเงี้ยฟันนี่

แต่หลังจากนั้นมาปีสี่เก้านิกกี้ได้เข้ามา

ทำเรื่องแรกเนี่ยปีสี่เก้าแล้วก็ยาวมาแบบเป็นสิบเอ็ด

ตอนตอนนั้นอายุประมาณสิบสองสิบสามค่ะ

ก็ คิดว่าวันนั้นน่าจะใส่ใส่ใส่ชุดไม่เรียบร้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ก็อยู่ๆเรารู้สึกว่าเหมือนมีคนอยู่ข้างหน้าเราตอนเรานอน

เรานอนตะแคงข้างนี้แล้วก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งอยู่ตรงนี้
แล้วเราก็มองเลยเพราะเราเป็นคนไม่กลัว
เราก็เลยดูว่าเขาเป็นคนหรือว่าเป็นอะไร

แล้วหนูก็นอนแล้วอยู่เขาก็เลื่อนนะคะ

แล้วหนูหนูก็เลยแบบ ไม่ใช่ละไม่ใช่อะ

แล้วหนูก็ดูดูเขาแล้วมันก็ขยับไม่ได้

ใช่ค่ะปกติเราจะต้องเจอแต่ผีผู้หญิงใช่ไหมคะ ใช่ค่ะแล้วก็ ก็ใช่ไง
ก็ขยับไม่ได้ เราก็เลยร้องเรียกแม่ คำเดียวแล้วเราก็ หลุด ออกเลย แล้วก็ไม่กล้านอนคนเดียว อืม พอเลย ไม่กล้า นอนคนเดียวอีกเลย สังเกต
ละครที่คุณทำ เป็นละครผีเกือบหมดเลย
แต่ว่าทุกๆสามปีจะทำละครแนวหลอน
เรื่อง เจอมากมายขนาดนี้แล้ว ยังคิดจะทำต่อไหม ใช่ครับ
อ๋อ คือขึ้นอยู่กับน้องๆแล้วตอนนี้แต่ก่อนนะกี้ก็เป็นตัวยืน
เพราะว่าตอนนี้กี้ก็เรียนจบมาแล้วหลายปี
ก็ถ้าน้องๆทีมเขาเขาเข้มแข็งเขาอยากจะทำเนี่ยเขามี passion เขาอยากจะทำ
แล้วเขาขอบทถ้าเขาขอบทกี้กี้ก็ให้
เอาละครับวันนี้ก็เรียกว่าได้รับรู้เรื่องราวบางแง่บางมุมนะครับ
จากเรียกว่าทางทีมงานกาสลองการละครนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะฮะสำหรับทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณทางน้องตาลด้วยขอบคุณนะครับ ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าคุณมดดำ มูขั้นเทพจะ มูขั้นเทพ

ถือกันมากเลยอาจารย์เขาบอกว่า
ถ้าเกิดเราฝันไปแล้วเราเห็นคนตายที่รู้จักเนี่ยมากวักมือเรียกบอก ไปด้วยกันบอกให้ไปด้วยกันนะอย่า ไป
ถ้าเกิดเราเผยบอกในฝันว่า ไปเราไปด้วยเขาบอก ไม่เกินเจ็ดวันตายเลยนี่เรื่องจริงเหรอ
ถ้าเราฝันถึงตัวตนบุคคล โดยอาจจะเห็นหน้าหรือไม่เห็นหน้า นั่นแปลว่าเขามาจริงๆนะ
เช่นหนึ่งฝันเห็นคนที่ตายมาชวนเราไป มันอาจจะไม่ใช่เจ็ดวันเราอาจจะไปเลยก็ได้

ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
เชิญครับอาจารย์ครับเอามาถามมูขั้นเทพนะครับ

ฝันร้ายฝันร้าย นี่จะกลายเป็นดีเนี่ยเขาว่าจริงไหม ถูกจริงไหมอาจารย์
ก็ดีสิคิดแบบเนี้ย อืม จริงที่บอกว่าคนโบราณเขาบอกอย่างนั้น
ที่สำคัญที่สุดเนี่ยสมมุติว่าคนวันนี้คืนนี้เราฝันไม่ดี
เขาบอกว่าฝันถ้าเกิดฟันหักใช่ไหมฮะข้างล่างเนี่ย
ญาติจะไม่สบาย ญาติจะป่วยจะเสียนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เรื่องจริงไหม เขาบอกว่าต้องไปคุยกับ คนที่แก้ฝันเราได้แล้วจะโชคดี
จริงหรือเปล่าคือการฝัน มันมีหลักแต่โบราณเลย
อยู่สี่ประการ หรือสี่ประเภท คือหนึ่งกรรมนิมิต อืม
หมายถึงว่ากฎแห่งกรรมที่เรากระทำมา มันมาแสดงเหตุแสดงเรื่อง
เช่นเจ้ากรรมในเวรหรือสิ่งต่างเนี่ยมาแสดงเหตุให้เรารู้
ว่าเราจะเกิดเหตุนี้เขาจะเอาเรื่องเรา อืม
มักจะฝันเช่นวิ่งหนีคนไล่ฆ่าตื่นมาเหนื่อยมากเลย
หรือฝันไฟไหม้อย่างนี้ อันนี้เป็นกรรมนิมิตที่เราเคยทำมา
สองจิตนิวรณ์หรือจิตสังวรก็ได้ จิตเราไปผูกพันรับรู้เรื่องที่จะเกิดในฝันเนี่ย
ก่อนหน้าที่เราจะนอน เช่นไปเห็นอุบัติเหตุไปเห็นเรื่องราวอะไรแล้วก็มามาฝัน อืม
สามก็คือเทพสังหรณ์ คืออะไรเทพสังหรณ์
คนทุกคนจะมีเทวดาคุ้มครองรักษาเราเขาจะมาดลจิตดลใจให้เรารู้ว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้น
ทั้งทางดีและทางร้าย ใช่ สุดท้ายก็คือธาตุกำเริบ เหมือนเทพมาบอกเรา ก่อน
อะไรธาตุกำเริบ อุ้ย อ่า ก็เช่นกินมากไป อ่าอิ่มมากไป
หรือกินเผ็ดมากไปก่อนนอนธาตุแปรปรวนมันจะทำให้เราฝันได้เหมือนกัน ใช่ อ๋อเหรอ
แล้วจะแยกแยะได้ยังไงล่ะอาจารย์ ไอ้ข้อสุดท้ายง่ายสุดเลยเรารู้ตัวเรารู้ตัวไหม
ก็เราจะก่อนนอนเรากินอะไรเนี่ยเรารู้ไหม ไม่แต่บางทีเราฝันแล้วทำไมเรารู้สึกเหนื่อย
เหมือนเราเหมือน เหมือนเราต่อสู้อยู่เนี่ย มันมีหลายอย่างนะไอ้การฝันเนี่ยอย่างที่ว่าเนี่ย
คือเอาง่ายคือหลักมันมีสี่อย่างก่อนเข้าหลักก่อนเพราะฉะนั้นมันมีอย่างนี้นะ
ถ้าฝันเกี่ยวกับเรื่องร้ายเช่นเราเราฝันหรือ เออเราฝันให้หนุ่มตาย ฝันว่าพี่หนุ่มตาย
หนุ่มอายุยืนเลยไม่ตาย อันนี้คือฝันร้ายกลายดีเลย จะกลายเป็นดีเลย
ถ้าฝันว่าถ้าเราฝันถึงเขาตายหรือตัวเราฝันเห็นงานศพเราเนี่ยดีเลย
แต่ว่าบางคนก็บอกฝันว่าเราเหยียบอุจจาระนะ ฮะ นั่น จะรวยมาก
ไม่เขาบอกว่าขวานอิจุระเนี่ยบางคนบอกว่า อย่างคุณดำบอกจะรวย
แต่บางคนบอกว่าจะมีศัตรูมันจะไปเชื่อตำราไหนกันแน่
ตำราเรื่องฝันไม่มีอะไรที่แน่นอนแต่ส่วนมากที่ที่มดดำพูดว่า
ในเรื่องของของที่เป็นอุจาดหรือของที่เป็น ของเหม็นเน่า
มันคือความร่ำรวย หลักมันมีอยู่งี้ อ๋อเหรอ
คือมันมีหลายคนก็พูดกันไปต่างนานาเอางี้นะ
มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรารู้ก่อนเป็นเบื้องต้น
คือต้องรู้ไว้ก่อนว่าถ้าเราฝันแล้วเราเกิดมา
มีความรู้สึกดีในการฝันนั้นคืออิ่มเอิบมีความสุขเนี่ย
แสดงว่าอันนี้ดีแน่นอน ยังไงก็ดี
แต่ถ้าเกิดฝันร้าย ฝันร้ายมันก็มีว่าเวลาแห่งการฝันจะแม่นยำที่สุด
คือเวลาประมาณใกล้รุ่งหรือใกล้สว่าง
ประมาณสักตีห้าถึงหกโมงเช้า ฝันประเภทนี้จะแม่น
และมักจะเป็นฝันประเภทที่เรียกว่า เป็นฝันที่เทพมาดนจิต
มาประสิทธิ์มาบอกเล่า ช่วงใกล้ๆจะสว่าง
แต่ถ้าเกิดฝันในช่วงกลางดึกฝันในช่วงเพื่อเริ่มต้นนอนใหม่
นั่นเป็นเรื่องของธาตุที่เรารับประทานอาหาร
หรือจิตเราไปผูกพันกับเรื่องที่เพิ่งได้ไปเจอไปประสบมา
คือให้เอาช่วงก่อนตื่นช่วงเช้าเป็นหลัก

อาจารย์อย่าไม่คิดคิดบอกพี่หนุ่มตาย

ที่ ฝันว่าพี่หนุ่ม ตายเนี่ย ฝันสิตบปาก
โบราณเขาบอกเป็นการต่อชีวิตให้นางจริงไหม

เขาบอกว่าถ้าเกิดเราฝันไป

อย่า ไปไปด้วยกันบอกให้ไปด้วยกันนะ
ถ้าเกิดเราเผยบอกในฝันว่า

เขาบอกไม่เกินเจ็ดวันตายเลย

ถ้าเราฝันถึงตัวตนบุคคล
โดยอาจจะเห็นหน้าหรือไม่เห็นหน้า

หนึ่งฝันเห็นคนที่ตาย

มันอาจจะไม่ใช่เจ็ดวันอาจจะไปเลยก็ได้

คือเขามาพาไปแล้วจิตมันออกจากร่างไป

เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ

เราเนี่ยมันออกจากร่างไปกับเขา แล้วก็ไม่ได้กลับมาเนี่ยคืออาจจะไปเลย แต่ถ้าเกิดฝัน โดยเฉพาะเกิดขึ้นกับ อืม
รูปงามอย่างเช่นหนุ่มเงี้ยหรือก็สุภาพสตรีที่หน้าตาดี ฝันว่ามีคนมาเสพสมหรือเสพกาม คือโดนจริง อย่างมดดำอย่างเมื่อกี้เนี่ยแขกรับเชิญเราอะเขาฝันว่าเขา
ลงละครหนึ่งปรากฏว่าเจอเด็กร้องไห้อยู่บนบนข้างบนอยากจะลงมาบนคือเขาก็เลยไปอุ้มเด็กคนนั้นลงมา ลงมาปุ๊บกลายเป็นคนแก่ แล้วก็ยิ้มให้ตั้งแต่วันนั้น ลงมาปุ๊บ แก่
จนถึงวันนี้เป็นสิบสิบปียังต้องทำงานอยู่ที่โรงละครนั้นเลย คือเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าตอนที่เขาฝันนะเขายังไม่ได้
อยู่ในโรงละครนั้น แต่พอหลังจากที่เขาฝันนั้นนะเวลาผ่านมาประมาณปีหนึ่งเขาเข้าอยู่ในโรงละครที่เขาฝันถึง เออ
แล้วอยู่เป็นสิบปีเลย จนถึงวันนี้ จนถึงวันนี้ มันเป็นแขกรับเชิญเราอะ มีอะไรบางอย่างที่
ความผูกพันของจิตของครูบาอาจารย์หรือเจ้าของสถานที่หรือเจ้าที่
หรือพ่อแก่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำที่นั้นบอกว่าเขาจะต้องได้มาอยู่ที่นี่ไง แล้วเขาก็เลยไปทำงานแล้วก็อยู่ที่นั่นแล้วก็อยู่ที่นั่นยาวยาวนาน
คนประเภทนี้ก็ไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปเขาจะต้องมีความสามารถพิเศษบางอย่าง

มหาราชิกา ที่ล่องไปแล้วชอบเสพกามก็จะเห็นใครสวยใครหล่อก็จะเข้าเสพกามด้วยแล้วไล่ก็ไม่ไปจะต้องจะต้องสวดมนต์ก่อนนอนแล้วบอกว่าข้าพเจ้านายหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยมีภรรยาแล้วถูกต้องตามกฎหมาย อย่ามา หาอีกเขาจะไม่มายุ่ง อย่ามาหาอีกเลย คนที่เคยโดนแบบนี้คือใครจำได้ไหม จิ้งหรีดขาวไง ใช่ไหมจิ้งหรีดขาวเคยอย่างเงี้ย มัน เออ มีเสน่หาในกายรูปของบุคคลผู้นั้น ทำแล้วทำ อืม
แต่สำหรับหนุ่มเนี่ย หนุ่มก็จะไม่ทำแบบนี้ เพราะหนุ่มก็จะไปเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าเกิดคนฝันร้ายอยากจะแก้ให้ดีเนี่ยมี วิธีไหม เออทำยังไงบ้าง อาจารย์มี วิธีเดียวเลยตามหลักพุทธศาสนาบุคคลผู้ฝันร้ายให้สวดพระคาถาอภัยปริต ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุนัสสโทปาปะกะโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินา คือ
แล้วก็ยิ้มให้ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เป็น๑๐ปียังต้องทำงานอยู่ที่โรงละครนั้นเลย
กลายเป็นดีด้วยพระคาถานี้ อาจารย์อาจารย์อาจารย์ฝันบ่อยนี่คือเป็นที่มาที่ไปของการที่อาจารย์เหมือนกับเปิดเปิดได้ เห็นได้ รับรู้ อะไรอย่างงี้ไหม อ่าฮะ เปิด ดวง ได้เห็นอะไรไหมอันนี้ส่วนตัวเลยนะหนุ่มหมายถึงว่า ไม่น่าถามเรื่องนี้คือ จะฝันถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแล้วบางทีมีทั้งดีและร้าย คือสมมุติว่า ในสมัยที่อาจารย์เป็นหมอดูในอดีตเดี๋ยวนี้ไม่ฝันอย่างนี้ไม่เกิดแล้วนะ ว่าอาจารย์จะต้องมดดำนัดอาจารย์มาแล้วจะดูดวง ในขณะ อืมอืม

แต่ต้องมาพูดตามดวงเพราะเราต้องการอธิบายดวงด้วยภาษาดาวไม่ต้องการเอาสิ่งที่เรารู้มาพูด ฝันแบบไหนถึงมีโชคมีลาภอาจารย์ จะเล่าให้ฟังนะ ฝันเห็น อืม

อะไร ก็เริ่มต้นก็คนละพุทธก็ตั้งนะโมสามจบใช่ไหมแล้วก็อรหังสัมมาแล้วก็อิติปิโสภควาแล้วก็จะตามด้วยบทอะไรพาหุงมหาการใช่ไหมถวายพรพระน่ะแล้วก็เปิดหนังสือสวดมนต์แต่มันจะมีบทหนึ่งที่สวดแล้วรู้สึกดีก็คือชินบัญชร พอสวดเสร็จตัวมันเบาสบายแล้วหลับไปในคืนนั้นหมายว่าทุกข์ทั้งหมดที่อยู่ในหัวเหมือนยกมันออกไป
แล้วเขาก็เลยไปทำงานแล้วก็อยู่ที่นั่นแล้วก็อยู่ที่นั่นยาวยาวนาน
กำลังจะบอกว่าฝันเห็นบูรพกษัตริย์หรือกษัตริย์ในปัจจุบันหรือฝันเห็นคือผู้มีบุญถูกไหมฝันเห็นพระอริยสงฆ์ฝันเห็นทวยเทพเทวาฝันเห็นในเรื่องที่ดีที่งามที่มันจะต้องมีความรู้สึกว่าไม่อยากตื่นเลยนี่แหละคือสุดยอดมงคล แล้วเห็นช้างเห็นเสือเห็นสิงโตอย่างเงี้ย ไอสัตว์อาจารย์ยังไม่แน่นอนนะ แต่ เขาบอก ฝันเห็นจระเข้นี่คือติดติดอะไรนะ
ติดหนี้หรือว่าไป ไม่ได้ไปแก้บนเ ขาตามมาทวง คือคือคือเชื่ออาจารย์สิถ้าฝันเราต้องยึดหลักอย่าอย่า ไอ้ฝันถึงเรื่องอะไรไม่ดีก็แล้วแต่สรุปยันทุนนิมิตตังตื่นเมื่อไหร่สวดยันทุนเลย ตื่นปุ๊บสวดเลยก่อนอื่นยันทุนนิมิตตังคือสวดเลยให้จบ ถ้า รอบเดียวไม่พอสองรอบสามรอบสวดให้สวดให้เสร็จนะ จนสมาธินิ่งจนรู้สึกว่าสบายใจสวดแล้วมันจะเบามันจะเออเอออืม อืม จนสมาธินิ่ง เบาจากใจเองอย่าไปคิดอย่างอื่นสวดแต่ถ้า ฝันดีฝันถึงกษัตริย์ฝันถึงเทวดาฝันถึง โอเค